กลับเข้ามานะครับคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีทักทายกันมาบอกว่าสอชายสอหญิง

สรุปแล้วยังไงก็สองสอช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ
หลังจากที่ติดตามบรรยากาศกันมาหลายครั้ง
เป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของประเทศไทยที่จังหวัดหนองคายตอนนี้
พร้อมรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานกันแล้ว
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
โดยมีนายสุชาตินพวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ผาตากเสื้อ
เพื่อที่จะเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างน้องคายเลยแล้วก็บึงกาฬนะคะ
มีนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดน้องคายแล้วก็ต่างจังหวัด
มาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากสำหรับการเปิดวันแรกค่ะ
กำหนดให้ขึ้นได้ครั้งละยี่สิบคน
น้ำหนักตัวเองด้วยนะคะก่อนที่จะขึ้นนะคะ
เปิดบริการทุกวัน เก้านาฬิกา เก้าโมงครึ่ง
ไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ห้ามผู้ที่มีอาการมึนเมาผู้ป่วยโรคลมชักขึ้นชมเด็ดขาด
ส่วนผู้หญิงที่ใส่กระโปรงควรเปลี่ยนเป็นกางเกงก่อน
และหากมีฝนตกลมแรงนะคะ

หนูไม่กลัวนะแต่หนูเกาะ

หลังจากนี้ไปจะเป็นเอกลักษณ์ใหม่

หนา สี่สิบ เซนติเมตร รับน้ำหนักความปลอดภัย
ไม่น้อยกว่าห้าร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตร
ส่วนราวกันตกเป็นกระจกเหมือนกันหนาสามสิบเซนติเมตร
พื้นที่ทั่วไปรับน้ำหนักไม่น้อยกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร
มีความแข็งแรงปลอดภัยฐานยึดกับชั้นหินด้านล่าง
ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตร
เห็นทัศนียภาพแม่น้ำโขง
หากมองไปฝั่งตรงข้ามจะเป็นเมืองสังทองของลาวนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมอย่างต่อเนื่อง
คนต่อหนึ่งครั้งนะคะเช็คกันให้ดีนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมองไม่เห็น
หรือว่าอาจจะเผลอเราก็ต้องเช็คจำนวนเราเอง
ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ
สวยงามเราก็ใจจดใจจ่อรอมานานนะ
ท้ายที่สุดก็เปิดต้อนรับสงกรานนะครับ